เรื่องของคุณแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อนั่นเอง
หลายคนอยากจะพยายามว่าขอให้ลมพัดหวน

รวมไปถึงคนรักเก่าเก็บเข้ากรุไปนานมากแล้ว

แต่บอกเลยว่าจบประเด็นเข็นลงลงกล่องได้เลย

เพราะว่าจะบอกว่าคุณแม่มีคนใหม่แล้ว

เขาเป็นใครอะไรยังไงบอกมาเดี๋ยวนี้
โอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าเมาส์กันสนั่นจริง
อดรถพร้อมด้วยคุณยุ้ยป่าต้าคุณยุ้ยเพื่อนรักเพื่อนซีของคุณอ้ำนั่นเอง
แต่ว่าจุดโฟกัสมันด้านไปอยู่ที่ชายหนุ่มหน้าตี
ที่เดินมาส่งที่รถค่ะคุณผู้ชม
จากข่าวระบุว่าคุณอ้ำกับหนุ่มปริศนาคนนี้

แต่ไม่ได้เดินจูงมือกระหนุ่งกระหนิงแบบชัดเจนขนาดนั้น
ต่างคนต่างเดินไปที่โรงหนัง

ต้องบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่กำลังทั้งคู่นะคะกำลังแยกย้ายค่ะ
โดยฝ่ายชายเดินมาส่งคุณแม่อ้ำที่รถค่ะ
ส่วนสถานะความสัมพันธ์แท้จริงจะเป็นแค่เพื่อน
คนรู้จักหรือว่ามีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า
คงต้องรอฟังจากปากคุณอ้ำคนเดียวเท่านั้น
แต่ที่แน่ค่ะนาทีนี้ชาวเน็ตพากันสืบค้นประวัติ

ค้นกันแบบโอ้โหหนุ่มหล่อหน้าตาดีคนนี้เป็นใคร
พบมาอย่างนี้คุณชื่อว่าคุณฟลุ๊ก
ที่สำคัญเนี่ยโปรไฟล์เขานะไม่ใช่ธรรมดานะคุณ
เพราะว่าเป็นถึงทายาทร้านเพชรชื่อดัง
เจมส์พาวิลเลียนนั่นเองนะคะ
ใจไหมล่ะคุณแม่ก็คือแม่นะคะ

ใครจะมาคุยกับคุณ โปรไฟล์ต้องไม่ธรรมดา แต่ว่าก่อนหน้านี้ หนุ่มเกา